วันนี้ก็ได้มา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

ก็เจออะไรปัญหาอะไรทุกอย่างมาด้วยกัน แล้วก็เราต้องจับมือผ่านด้วยกันอะไรเงี้ย
คอยให้กำลังใจเราต้องคอยให้กำลังใจเขาอะไรเงี้ยก็มันเป็นความรู้สึกที่เพิ่มมามากขึ้นเรื่อยๆจนเรารู้สึกว่าเออ มันก็มั่นใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยด้วยแล้วก็
ก็ใช่ครับ